กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุทะเลาวิวาสภายในงานแต่งนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะคือหลังจากที่มีวัยรุ่นเนี่ยเข้ามา
คือลักษณะคือมาทำลายข้าวของแล้วก็ทำร้ายทำร้ายเอ่อ
ญาติของฝั่งเจ้าสาวเนี่ยนะคะที่สุดแล้วญาติของฝั่งเจ้าสาวคนหนึ่งค่ะ
หยิบปืนมาคือกะว่าจะมาห้ามแต่ว่ายิงไปก็เลยถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
คนก่อเหตุก็คือนายทงชาติมั่นคงอายุสี่สิบปีค่ะ
ใช้อาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ยิงนายชัยวัฒน์สูงสันเขต
หรือฟิล์มอายุยี่สิบสี่ปีขณะที่เข้ามาก่อเหตุทะเลาวิวาส
คือฟิล์มเข้ามาก่อเหตุทะเลาวิวาสภายในงานแต่งนี่แหละค่ะ
งานแต่งเนี่ยเป็นงานของหลานสาวของนายทงชาติ
คนก่อเหตุจัดขึ้นคือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
นายสุทัศน์บัวบานหรือว่านาเบียน้าของฝ่ายเจ้าสาวเนี่ย
เล่าบอกว่าตัวเขาเองเป็นคนไปช่วยห้ามคนแรก
หลังจากนั้นนายทงชาติก็เข้าไปห้ามปลามยืนยันว่าณเบียร์เนี่ย
น้าเบียร์ไม่ได้มีอาวุธเข้าไปเพียงแค่เข้าไปขอความร่วมมือกลุ่มวัยรุ่น
ว่าอย่ามีเรื่องกันเพราะงานนี้มันเป็นงานแต่งงานมงคลสมรส
แต่กลุ่มวัยรุ่นก็ไม่ยอมฟังค่ะหลังจากนั้นก็เลยมีเรื่องกันกับคนภายในงาน
ซึ่งคนภายในงานก็สังเกตเห็นนะคะว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มาอาวุธครบมือเลยแหละ
ทั้งไม้ทั้งขวดทั้งสนับมือมาพร้อมคือกะจะมีเรื่องอะค่ะ
ซึ่งตัวน้าเบียเองเนี่ยก็ยังถูกทำร้ายจนกระทั่งแผ่นกระเบื้องเนี่ย
มันตกลงมาแล้วณเบียร์เขาก็เลยเอามาป้องกันตัวจากกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ทีนี้เราไปถามคนที่น่าจะเสียใจที่สุดคือเจ้าสาว
เจ้าสาวชื่อว่าคุณก้อยอายุยี่สิบสี่ปีคุณก้อยบอกว่า
คือเล่าทั้งน้ำตานะคะบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากพิธีแต่งงานสิ้นสุดลงแล้ว
เป็นช่วงของการเลี้ยงฉลองมงคลสมรส

ใช่ขณะเกิดเหตุแม่ของคุณก้อยเนี่ยตกใจมากถึงขั้นเป็นลมลมพับไปเลยอะค่ะ
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุเราก็ถามคุณก้อยนะว่ารู้จักหรือเปล่า
บอกว่าไม่รู้จักนะไม่รู้จักเลยงานแต่งครั้งนี้จัดโต๊ะกินเลี้ยงไว้สี่สิบโต๊ะเท่านั้น
แต่พองานเริ่มมีการดื่มเหล้าดื่มกินกันกินคงกินข้าวกัน
มีแขกจากไหนค่ะแขกไม่ได้รับเชิญมาร่วมงานเนี่ย

ทั้งที่อยากให้งานออกมาดีที่สุดจะเก็บไว้เป็นความทรงจำดี
แต่ กลับกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ มาค่ะ ที่แขกที่ ไม่ได้เชิญมาก็
มา แล้วมาทำให้ ไม่ว่าจะงานจะจบไปแล้วหรือยังไงก็ช่าง หนูเสียใจ แม่หนู เสียใจมาก แล้ว
ไปเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเราเยอะ แล้วเป็นงานของหนูแค่ครั้งเดียว
ทีนี้ส่วนในฟิล์มที่อยู่ที่โรงพยาบาล

ช่วงที่เข้าไปชกต่อยกันอีกรอบนึง
ก็เป็นช่วงที่ เขาเห็นว่าอีกฝ่ายนั้นกำลังรุมทำร้ายในบอลอยู่
ซึ่งเป็นหลานชายของฝ่ายเจ้าบ่าวก็เลยเข้าไปช่วย
ตอนนี้ก็อยากให้ทั้งสองคนคุยกัน
เพราะว่าเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีอาวุธปืน
ก็มีแค่สนับมือกับขวดเท่านั้นเอง

ก็เยอะเหมือนกันแหละนะฮะ ผมเป็นคนเริ่มก่อนครับ ผม มีเรื่องกับเด็ก ในหมู่บ้านครับ ช่วงจังหวะตอนนั้นเขาได้พูดเขาได้ อะไรไหม ไม่ มันชุลมุนครับ อืม เขาแหวกมาเขายิง ยิงผมรู้ว่าโดนยิงเขาวิ่งเลย ตอนนั้นเราเห็นเขาถือปืนออกมาไหม ถือมา แม้กระทั่งตอนยิงผมเขาลุมเขาลุมหลานเจ้าบ่าวอยู่ครับ
ผมเป็นคนเข้าไปช่วยหลานเจ้าบ่าว

เรื่องที่ในข่าวเขียนว่าผมไปหาเรื่อง

ผมไปต่อยไอ้คนที่มายิง

มันเป็นการป้องกันตัวนะเขาบอกว่าพวกหนูอะ ไม่ยอมหยุด
ไม่ใช่ครับเขาลุมไอ้บอลอยู่ครับ

เพราะว่าใครไม่เกี่ยวออกไปใครไม่เกี่ยวออกไป

เลิกเรียกร้องหาความยุติธรรมความเป็นธรรมอะไรเลยค่ะ

คุณเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
แล้วคุณก็ตั้งคุณยอมรับเองว่าคุณไปหาเรื่องเขาด้วย
แล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เขาต้องเสียไปเนี่ย

ตำรวจบอกว่าก็มีการสอบปากคำทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะคะ
ส่วนนายทงชาติคนที่ไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงเนี่ย
ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำต่อที่โรงพัก
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
แล้วก็เตรียมฝากขังต่อไปค่ะ